ดูกันต่อฮะเรื่องราวบนท้องถนนนี่

อีกแล้วจักรยานยนต์ชนคนข้ามทางม้าลาย
จุดนี้เป็นจุดที่รถต้องจอดให้คนข้าม
แต่ปรากฏมอเตอร์ไซคันนี้โอ้โหมาขวาด้วย

จากนั้นมอเตอร์ไซค์ไปเลย
คุณผู้ชมดูคลิปกันนะฮะ
มันจะทำมาเบนซิน ก็ ไฟไฟแดง แพงกว่า

นั่นไงกูว่าแล้ว

โอ้โหไปไหนแล้วคุณคุณอาริยา

ปรากฏมอเตอร์ไซคันนี้โอ้โหแซงขวามา
แล้วก็ไปเฉียวคนที่กำลังข้ามถนน
กลายเป็นเส้นทางที่ไม่ปลอดภัยอีกแล้วเหรอคุณนะ

และทีนี้ถามว่ามอเตอร์ไซค์หนีไปจับกลุ่มกันได้ไหม

นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณซอยลาดประเขา ห้าสิบ

กล้องหน้ารถจับภาพนาทีหนุ่มอายุสักประมาณสามสิบปี
ขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมากับเพื่อน
แล้วก็ชนคนข้ามทางม้าลายบาดเจ็บนะฮะ
บริเวณขมับขวาดวงตาขวานะฮะคุณลุงเขาบาดเจ็บเลย

เพราะดีที่กู้ภัยพลเมืองดีตามตัวคนก่อเหตุได้
ไปปะคนก่อเหตุที่โค้งวัดลาดประเขา

เพราะว่าคุณชนแล้วหนีไม่ได้นะแล้วดูคุณลุงสิ
คุณลุงหางคิ้วด้านขวาตรงขมับตรงใกล้ดวงตา

และทีนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
เมื่อถูกจับได้ก็ต้องมาหาคุณลุงแล้วฮะ
มานี่นั่งยองก้มจับเข่าคุณลุงเขาซะ

คุณจับเข่าเคลียร์กันนะฮะ
นี่ครับทีนี้ก็มีการที่จะตกลงเรื่องค่ารักษาพยาบาล
ให้กับคุณลุงผู้บาดเจ็บ สามพัน บาท
เพื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลวิพาบรามนะฮะ
เคสนี้ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างไรนะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึงนะฮะพี่สมโพธินะฮะเล่าให้ฟัง
บอกว่าได้รับแจ้งเหตุจากสนโครครามก็รีบไปตรวจสอบ
พบว่าคนขี่รถจักรยานยนต์กับคนซ้อนนะคุณ

เมาสิครับเมาทั้งคู่เลย
แอลกอฮอลฟุ้งเลยพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ
แล้วก็อ้างแบบนี้บอกไม่ได้หลบหนีครับ
แต่ขอขี่ไปจอดอีกที่หนึ่งก่อน
ส่วนรถจักรยานยนต์ก็ขาดการต่อทะเบียนด้วยนะฮะ
ทีนี้ทางพี่กู้ภัยและคนอื่นเขาก็เลยอยากโพสต์เตือนภัยเอาไว้นะครับ
เรารู้ได้ยังไงว่าเขาเมาเขามีลักษณะอาการยังไง
ก็ก็มีอาการอยู่แล้วมีกลิ่นอยู่อะ

ใช่ครับ
เราได้ถามมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
คนขับมอเตอร์ไซค์ว่าเอาทำไมชนแล้วหนีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เมามันบอกเปล่าผมไปจอดตรงนู้นผมถาม
หมดแหละ พอสักครู่หนึ่งก็มีพี่ผู้ชายเอาคลิปมาให้ผมดู
เป็นมันมันไม่ได้เป็นอย่างที่มันบอกไงผมก็เลยด่ามันไปบ้าง
ก็หนีไปไกลเหมือนกันนะคุณนะมอเตอร์ไซค์บอกว่าจะขี่ไปจอดอีกที่หนึ่ง

นี่คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะ
เอามาเตือนกันบนท้องถนนทางม้าลาย
ก็ต้องเป็นทางที่คนข้ามเขาต้องปลอดภัย
ยิ่งมีสัญญาณไฟอะไรชัดเจนแบบนี้ด้วยนะครับ